คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยไทยรัฐทีวีจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมประวัติศาสตร์
ในการปล่อยบอลลูนขึ้นไปนะคะเพื่อที่จะเป็นการน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่
เพราะในหลวงราชการที่ เก้า พระองค์คือพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย
เราจะมีการถ่ายทอดสดที่ระดับความสูง สามสิบ กิโลเมตรด้วยนะคะ
แล้วก็ที่หน้าจอไทยรัฐทีวีของเราเดี๋ยวจะมีระดับให้เห็น
สดกันเลยว่าบอลลูนจะขึ้นไปถึงจุดไหนยังไงบ้างแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดกันจากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะคะ
รายงานสดมาจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่หน้าจอไทยรัฐทีวีทุกท่านนะครับ
จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณสนามของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก จังหวัดสิงห์บุรีครับ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เองอีกไม่กี่นาทีหลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็จะมีการจัดกิจกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีร่วมกับหลากหลายหน่วยงานเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กรอิสระครับที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับการบินและอวกาศ
รวมไปถึงบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน แล้วก็อีกหลากหลายหน่วยงานครับ
เชิญชวนชาวไทยทั้งประเทศในการน้อมรำลึกถึงองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในฐานะพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของปวงชนชาวไทย
แน่นอนครับความพิเศษของกิจกรรมในวันนี้
เราจะร่วมน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านที่ระดับความสูงจากผืนแผ่นดินแห่งนี้
ขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศของเราที่สูงประมาณ

โดยตลอดเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่จากหลากหลายหน่วยงานเลยทีเดียว
รวมไปถึงทีมถ่ายทอดสดจากไทยรัฐทีวีก็ได้ลงพื้นที่ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก จังหวัดสิงห์บุรีแห่งนี้เพื่อที่จะตระเตรียมอุปกรณ์ต่างๆรวมไปถึงระบบต่างๆที่จะใช้ในการ
ถ่ายทอดสดภาพบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
แน่นอนนะครับสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ชมกันหลังจากที่มีการปล่อยบอลลูนที่จะติดตั้งกล้อง
ถ่ายทอดสดแล้วก็ลอยขึ้นสู่บรรยากาศนั้นก็จะเป็นภาพบรรยากาศจากระดับความสูงที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
ซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศที่เราจะสามารถมองมายังโลกของเราเห็นภาพความสวยงามของโลกของเรานะครับ
จากชั้นบรรยากาศที่มีความบางแล้วก็มีสีสันสวยงาม
และที่สำคัญครับเราก็จะได้เห็นแผนที่ประเทศไทย
รวมไปถึงภาพดวงอาทิตย์ท่ามกลางความมืดมิดแห่งห้วงอวกาศด้วยนะครับ
บอกนะครับว่ากิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะท้าทายเลยทีเดียว
เพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่จะมีการถ่ายทอดสดในระยะไกลแบบนี้
และที่สำคัญถึงแม้ว่าวันนี้สภาพอากาศท้องฟ้าจะเปิดอากาศแจ่มใส
แต่ว่ากระแสลมในระดับภาคพื้นนั้นถือว่าค่อนข้างแรง
จึงถือว่าจะเป็นอุปสรรคสำคัญที่จะปล่อยบอลลูนในครั้งนี้ครับ
จริงวันนี้ลมด้านบนดีมากเลยค่อนข้างค่อนข้างนิ่งมากนะครับ
ลมด้านล่างแรงมาก ลมอย่างนี้ถือว่าค่อนข้างแรงสำหรับการปล่อยบอลลูนใหญ่นะครับ
ท้าทายมากฮะถ้าเราปล่อยแล้วบอลลูนมันจะมีการกินลมฟาดพื้นอะไรพอสมควร
ค่อนข้างเครียดครับข้างล่างนะครับ
ตอนนี้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะถูกติดตั้งขึ้นสู่ตัวบอลลูนพร้อมหมดแล้วนะครับ
เราก็จะเอาอุปกรณ์นี้มาประกอบเข้าด้วยกันแล้วก็ผูกเข้ากับบอลลูน
เราจะทำการปล่อยบอลลูนที่เป่าบอลลูนนะครับที่ลานตรงบริเวณบริเวณด้านหน้านี้
และล่าสุดขณะนี้เองเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ทำการเช็คระบบอุปกรณ์นะครับ
เพื่อที่จะเตรียมปล่อยบอลลูนแล้วก็ส่งสัญญาณภาพสดๆนะครับ
จากตัวบอลลูนมายังหน้าจอของไทยรัฐทีวีให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ
และสำหรับบอลลูนที่จะใช้ในการปล่อยในครั้งนี้นั้น
เป็นบอลลูนที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสองเมตรนะครับ

ซึ่งถือว่าเป็นตัวการสำคัญที่จะใช้ขับเคลื่อนบอลลูลูกนี้
ให้ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปแน่นอนครับ
ใครอยากที่จะชมภาพความสวยงามของขอบโลกของเรา

และนอกจากนี้เองอีกหนึ่งความพิเศษครับ
เราก็จะนำข้อความน้อมรำลึกถึงพระบิดา
เทคโนโลยีของปวงชนชาวไทยนั้น
ปรากฏณขอบอวกาศ
ให้คนไทยทั้งประเทศได้ชมกันด้วยนะครับ
และนี่คือบรรยากาศสดณขณะนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามความเคลื่อนไหว
จากที่นี่เป็นระยะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันสดจาก

สดจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา